ระเบิดไอ้หินวางขวาวางขวาสองดอก
โรเบิร์ตน่าเจอขวาอีกแล้วครับช้าไม่ได้ครับ

นักชกในวัย สามสิบเจ็ด ปีครับการยืนระยะเป็นสิ่งสำคัญ
ด้านไอ้หินพยายามจะบุกโรเบิร์ตทีบซ้ายเจอแข้งขวา
เติมด้วยแข้งซ้ายทีโอ้แล้วนี่ครับกวาดทิ้งเลยครับ
ลูกเขาเลยครับจังหวะเกี่ยวแล้วกวาดทิ้งของโรเบิร์ต

โยกเข้ามาพยายามจะเสียบขวาโรเบิร์ตกดไว้

เอาละครับปลายยกเลยครับ
ขยับวางด้วยขวาวืดไป

ครบห้ายกไปที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ
คู่รองของรายการคู่ปรับเก่าครับเคยเสมอกันมา
ระหว่างโรเบิร์ตจอชัยวัฒน์ครับกับธนาไอหินแดงเขาทรายห้า หกสิบห้ากิโลกรัมครับ
โอ้เจอกันอีกครั้งก็ยังสนุกอยู่ครับทางด้านไอหินกับโรเบิร์ต
นี่ครับวางแข้งขวาพยายามจะเปิดเกมเร่งขึ้นครับในยกนี้
เน้นที่จังหวะสาดออกอาวุธยาวครับของทางด้านไอหิน
นี่ครับวางด้วยแข้งขวา โรเบิร์ตพยายามจะดักจิ้มครับ

โอ้แล้วนี่ครับทุ่มทิ้งลงไปครับทางด้านโรเบิร์ต